คือความหวังที่เราจะได้เห็นวัคซีนโควิด สิบเก้า

แต่ด้วยความพยายามของคนทั้งโลก

วัคซีนใหม่ๆแพงทุก

คือเราก็เลยจำเป็นต้องทำหลากหลายรูปแบบ

ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ยมันจะใช้การได้

เลยนะครับแล้วก็ทั้งโลกเองก็ทำกันอยู่
คือกระบวนการทดสอบการวิจัยพัฒนาวัคซีนต้องผ่านขั้นตอนอยู่หลายขั้นตอน
ครับ ตั้งแต่การค้นคว้าพัฒนาวัคซีนต้นแบบขึ้นมาจากห้องทดลองเนี่ยครับ
เมื่อได้วัคซีนต้นแบบที่เราคิดว่ามันน่าจะใช้การได้
เราก็ไปเริ่มทำการทดสอบในสัตว์เล็กก็คือหนู
ถ้ามันได้ผลดีแล้วก็มีความปลอดภัย เพียงพอ
เราก็จะเริ่มขยับมาทำในลิงที่เป็นสัตว์ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความใกล้เคียงกับคน
ส่วนของจุฬาก็เริ่มทำการทดสอบในลิงไปแล้วครับ
ก็ฉีดกันไป ครบสองเข็มละกำลังรอผลดูซิว่าอีกสักสองอาทิตย์
จะดูว่าผลการทดสอบผลการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในลิงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
นะครับหลังจากการฉีดไปแล้วสองเข็ม ก็ทำให้เรารู้สึกมีความ มั่นใจมากขึ้นที่จะขยับมาทำในลิงนะครับ
เมื่อการทดสอบที่มันเริ่มไปข้างหน้าไปเรื่อยๆเนี่ย
มันต้องใช้ทรัพยากรเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
มูลค่าการงาน ค่าใช้จ่ายในการวิจัยก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ถ้าทำในสัตว์เล็กก็ใช้เงินไม่มาก
ก็ทำในลิงก็ต้องใช้เงินมากขึ้น
ความหวังที่เราจะได้เห็นวัคซีนโควิด สิบเก้า ถ้า

ผมมีความหวังว่ามันจะมี

แต่ด้วยความพยายามของคนทั้งโลก

ก็ยังอยู่ในกรอบ สิบสองถึงสิบแปด เดือนนี่แหละครับ
ตอนปลายปีนี้ได้ไหมครับคุณหมอ ไหวไหมครับ
ปลายปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นกรณีบาง

ถ้าเขาได้ บังเอิญนะ

เพราะทุกอย่างเนี่ยมันอยู่บนเงื่อนไขของ
ภาษาไทยที่เรียกว่าถ้า ถ้า วัคซีนมันให้ผลดีมากๆ ก็อาจจะมีโอกาสว่าจะเห็นว่ามันมีผลวัคซีนในการป้องกันโรคที่เรา
ก็ต้องมาดูว่า แล้ว
จะผลิตออกมาได้จำนวนมากๆเนี่ยเมื่อไหร่ คือเสร็จงานวิจัยเนี่ยมันไม่ใช่เสร็จปุ๊บมีวัคซีนปั๊บ อืม
นะครับ เสร็จปุ๊บก็ต้องมาดูว่าจะผลิตวัคซีนก็ใช้เวลาอีกสัก สองสาม เดือนนะ อย่างนี้เป็นต้น ครับ
เป็นคำตอบสำคัญข้อหนึ่ง
แต่เราก็เห็นประสิทธิภาพการป้องกันควบคุมโรคของประเทศไทยแล้วนี่
ณเวลานี้เรายังไม่มีวัคซีนใช่ไหม อ่า ครับ
แต่เรามีจำนวนผู้ป่วยเนี่ยไม่เยอะแล้ว
เพราะงั้นเวลาถามว่าไอ้วัคซีนเป็นคำตอบสุดท้ายใช่ไหม
มันก็เลยมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นองค์ประกอบร่วมกัน
มันเป็นเครื่องมือในการป้องกันโรคร่วมกันกับมาตรการอื่นๆ
วัคซีนเมื่อมันพิสูจน์ได้ว่าป้องกันโรคได้
เขามักจะบอกออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ในการป้องกันโรค
เช่นวัคซีนเนี่ยมีประสิทธิผลในการป้องกันโรคได้ แปดส
หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่
เขาเรียกว่าระดับ ในการที่ระดับของประสิทธิผลของวัคซีน
ในโลกนี้ยังไม่มีวัคซีนชนิดใดมีประสิทธิผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าแต่
ถ้าถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่า
ที่เราจะคิดว่าวัคซีนจะเป็นตัว ตอบ ตัวเดียวเลยใช่ไหมไม่ใช่
ต้องใช้ประกอบมาตรการอื่นๆด้วย
ตอบได้เลยว่าวัคซีนเราต้องใช้กับคนไม่ติดเชื้อครับ
คำว่าวัคซีนในที่นี้คือวัคซีนป้องกัน

เราก็จะไม่สามารถเอาไปใช้กับคนที่ป่วยได้
เพราะว่าป่วยก็ต้องรักษาด้วยยา อะไรก็ตามที่เราพอจะมี
แต่การฉีดวัคซีนเนี่ยเราต้องฉีดให้กับคนที่ไม่ป่วยคนที่แข็งแรง

ณเวลานั้นเนี่ยเราจะมีวัคซีนสักกี่ล้านโดส
เพราะเรากำลังจะฉีดให้กับคนยังไม่ติดเชื้อถูกไหม
เรามีคนยังไม่ป่วยในประเทศไทยเนี่ย อีกตั้งเยอะ

เพราะเราเพิ่งป่วยกันไปแค่ สามพัน กว่าคนเอง
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะต่อเนื่องก็คือว่า

สิ่งที่ต้อง เอ่อ คำนึงถึงตอนปลายทางคือ
แล้วมันจะมีวัคซีนจำนวนสักเท่าไหร่

รวมทั้งประชากรในประเทศไทย
วัคซีนใหม่ๆแพงทุกตัว

แล้วถ้าวันนี้มีคนมาขายวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้
ณวันนี้ให้คุณต้องได้รับการฉีดวัคซีน
คุณพร้อมจะจ่าย สักเท่าไหร่
ก็จะเป็นคำตอบเช่นเดียวกับเวลาจะถามกับรัฐบาลว่า
รัฐบาลจะ จ่าย ได้สักเท่าไหร่ นะครับ
วัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยมีความพยายามของทั้งโลก
ที่จะพยายามไม่ให้มันแพง
เหตุผลเพราะว่ามันเป็น

มันเป็น ความต้องการของคนทั้งโลก
มันก็จะมีบริษัทผู้ผลิตวัคซีนเนี่ย
เป็น สองร้อย เจ้าเลย ที่จะช่วยกันผลิตวัคซีนออกมา
ถ้าอย่างเงี้ยก็จะช่วย เป็นหลักประกันว่า
วัคซีนจะออกมาเป็นจำนวนมากแล้วมันจะราคาไม่แพง
ในทำนองเดียวกันถ้าวัคซีนออกมาแล้วมีจำนวนไม่มาก

แล้วก็จะแยจะแย่งกัน
เมื่อแย่งกันก็จะทำให้เกิดการขาดแคลน
แล้วก็จะเกิดการว่าจะให้ใครดี
อีกปีครึ่งข้างหน้าเรามีวัคซีนที่จำนวนไม่เพียงพอ
เราจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญของคนที่ได้รับ
แล้วก็จะเน้นในกลุ่มคนที่ สำคัญสำคัญ เช่น
บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า

แล้วก็ต้องนอกจากนั้นเนี่ย
เพื่อนๆหมอเพื่อนๆพยาบาลก็ต้องไปกักตัวสิบสี่วัน
ตัวอย่างแบบนี้ถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะทำให้ระบบบริการสาธารณสุขของเราเนี่ย
อยู่ คงสภาพไม่ได้
ให้บริการทางการแพทย์อื่นๆไม่ได้
มาก็เช่นผู้สูงอายุที่อาจจะมีโอกาสว่า
หากเกิดการป่วยแล้วจะเกิดการเสียชีวิต
อันนี้เราก็ค่อยมาจัดลำดับความสำคัญ

เพิ่มอีกหนึ่งล้านโดสเอาไปอีกกลุ่มหนึ่ง
เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะนึกว่า
เดี๋ยวมีวัคซีนใช้แล้วฉันจะได้ใช้เลย
เบื้องต้นตอนนี้น่าจะอยู่ที่ระดับ ห้าสิบ ล้านบาทครับ
เพราะต้องรวบรวมคือในส่วนของ
ลำพังของสถาบันสถาบันวัคซีนแห่งชาติกับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติที่ร่วมกันให้ทุนเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ล้านบาท
แล้วแต่แต่ละหน่วยงานมหาวิทยาลัยก็ใช้เงินตัวเองอยู่ สองล้านบาทบ้างสามล้านบาทบ้าง
องค์การเภสัชกรรมก็ใช้เงินตัวเอง ห้าล้านบาทบ้างคือ
รวมๆกันแล้วเนี่ยจะอยู่ในตอนนี้เนื่องจากมันเป็นการวิจัยขั้นต้น ที่ผมบอกว่าทำการทดสอบในลิงในหนู มันก็ยังใช้เงินไม่มาก
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องขยับเริ่มทำการทดสอบในคน วัคซีนหนึ่งตัวต้องใช้เงินเป็นระดับ ห้าสิบ ล้านบาทต่อตัวเลยนะครับ
เพราะงั้นเราก็ต้องกรองก่อนไงครับเมื่อนี้เราต้องกรองก่อน
น่าจะสัก สองถึงสี่ ตัวนะที่จะเริ่มทำการทดสอบในคน จาก ยี่สิบ ตัวเนี่ยเราหวังว่าจะมีสัก สองถึงสี่ ตัวที่มันพอจะ ขยับมาทำในคนได้